ล่าสุดเนี่ยสมาคมก็มีการตั้งเป้าแล้ว
อย่างที่แถลงข่าวกับสื่อมวลชนเอาไว้
โดยทั้งหมดของทัพนักกีฬาไทยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญทองนะครับ

ก็คงจะเป็นการเตรียมทีมครั้งใหญ่
ก่อนที่เรานั้นจะเล่นโอลิมปิกนะครับ
ซึ่งโอลิมปิกจะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ในโซนสุดท้ายคือโซนเอเชียของเรา
ที่จะคว้าโคต้าไปโดยไทยเป็นเจ้าภาพ
เรื่องนี้ครับก็มีการพูดคุยกันนะครับคือวอเล็กบอลเนี่ยมีแข่งขันทั้งในร่มแล้วก็ชายหาดทั้ง
ฟิลิปปินส์ถือว่าไม่มีปัญหาตั้งเป้าไว้ที่สองเหรียญทองนะครับจากในร่มนะครับทีมชายแล้วก็ทีมหญิงด้วยนะครับ
ซึ่งทีมชายหากทำได้จะเป็นการป้องกันแชมป์สมัยที่ห้า

เพราะว่ามีการเตรียมความพร้อมไปก่อนการแข่งขัน

ก่อนไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ในรอบคัดเลือก
รอบสองในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้า
ที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเราเป็นเจ้าภาพนะครับ

ที่กลับมาบรรจุในรอบแปดปีก็หวังลึกนะครับ
กับประเภทหญิงในการลุ้นเหรียญทองที่ต้องเบียดกับอินโดนีเซีย
ส่วนทีมชายก็เป็นเรื่องยากนะครับ

แต่ก็กำชับนักกีฬาให้สู้เต็มที่
ซึ่งหวังว่าทุกคนนั้นจะทำได้ตามเป้าหมายครับ